คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่ดอนเมืองนะคะ
ทะเลาะกันทะเลาะกันเนี่ยเพราะว่าเขาเมาเบียร์
เสร็จแล้วไปเอามีดมาอุ้ยมาแทงกันค่ะ
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคนคนได้รับบาดเจ็บอีกสองนะคะ

เดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
โอ้ยนี่เป็นเหตุการณ์ชวนละมุนเลยนะคะคุณผู้ชม

คือมันมีร้านของชำ
ร้านสะดวกซื้ออยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านเมืองใหม่
บูรพาวิลล่าที่เขตดอนเมืองเนี่ยนะคะ

แล้วก็เศษแก้วกระจายเกลือนอยู่เต็มพื้นเลย
แล้วเจออาวุธค่ะอาวุธคือมีดปลายแหลมสามเล่ม
เจอมีดอิโต้อีกหนึ่งเล่มที่เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
เห็นไหมตำรวจเขาก็ต้องเอาอาวุธมีดทั้งหมด
ใส่ถุงเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วคนเจ็บเนี่ยนะคะก็คือนายโสพลคำเจริญอายุยี่สิบห้าปี
โดนแทงที่หน้าท้องคุณผู้ชม
แล้วก็มีศพอีกหนึ่งศพคือนายอิทธิพลทรัพย์สมบูรณ์
อายุสี่สิบหกปีเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอก
นายอิทธิพลเนี่ยเสียชีวิตจมกองเลือดเลยนะคะ
แล้วถัดออกไปอีกสักประมาณห้าสิบเมตร
ก็มีคนเจ็บถูกตีหัวแตก
แขนขวาถูกฟันจนเกือบขาด
คนเจ็บคนนี้คือนายพัทรพงศ์พัทรพลแสงฤดีอายุ สามสิบ ปี
คนนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการก่อเหตุ
ทีนี้เจ้าของร้านขายของที่เขาเป็นพยานอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคนตายเนี่ยคือนายอิทธิพลเนี่ย
แล้วก็เป็นลูกค้าประจำของที่ร้าน
ก่อนเกิดเหตุมานั่งดื่มเบียร์ด้วยกันกับเพื่อน

มีตัวนายโสพลที่เป็นคนเจ็บเนี่ย

แล้วปรากฏว่านายพัทรพลที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ

กลางดึกเลยนะตีหนึ่งครึ่งของเมื่อคืนนี้นะฮะ
ใช่อาการของเขาเหมือนเมาเลย
หน้าเนี่ยก็มีแผลมีรอยถลอกแล้ว
พอนายพัทรพลมาถึงเนี่ยนะขอซื้อเบียร์สองขวด
แล้วก็พูดเหมือนกับว่าโดนวัยรุ่นทำร้ายร่างกายมา
หน้าที่เป็นรอยถลอกเนี่ยมันเกิดจากการโดนวัยรุ่นทำร้าย
คือโดนวัยรุ่นทำร้ายร่างกาย
ไล่ตีเขาตอนที่ขณะเขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
เออทีนี้ค่ะกลุ่มของนายอิทธิพลที่กำลังนั่งดื่มกันอยู่
ก็เลยพูดขึ้นมาว่าโอ๊ยน่าจะเมารถล้มมากกว่ามั้ง

เอออย่ามาอ้างว่าวัยรุ่นไล่ตีเลยรถล้มเองหรือเปล่า

ใช่ค่ะทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยนายพัทรพลไม่ได้อะไรนะ

กลับบ้านไปประมาณแป๊บเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชม

แต่รอบนี้นี่มาพร้อมอาวุธเลยคือถือมีดยาว
มาไล่แทงกลุ่มคนที่กินเหล้าอยู่กับนายอิทธิพล
จนทำให้มีคนเจ็บจนทำให้มีคนเสียชีวิต
คนเสียชีวิตคือตัวนายอิทธิพล
คนเจ็บเนี่ยอีกคนนึงคือนายโสพลคำเจริญ
เขาบอกผู้ก่อเหตุคือเอามีดมาเลยนะ
มาจ้วงแทงนายอิทธิพลหลายครั้งเลยนะฮะ
แล้วตัวนายพัทรพลที่ไปเอามีดมาแทงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ
โดนเพื่อนของนายอิทธิพลวัยรุ่นแถวนั้นเนี่ย
ใช้ทั้งมีดใช้ทั้งขวดเป็นอาวุธ
ก็ไปต่อสู้กับนายพัทรพลจนนายพัทรพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส

ใช่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นสภาพในที่เกิดเหตุ
ขวดเขิดเบียร์มันแตกกระจายเกลื่อนพื้นหมดเลย
ทีนี้ตำรวจก็เลยอายัดตัวนายพัทรพลเอาไว้
เพื่อที่จะดำเนินคดีในข้อหาฆ่าคนตายต่อไปนะคะ